คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เจ้าถิ่นหัวร้อนอีกแล้วหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าคนขับรถแกรปเนี่ย
ปรากฏว่ารู้สึกจะเป็นเจ้าถิ่นแล้วฮะ
โอ้โหเอาพระมาเลยนะคุณนะ
เอามาขู่เอามาฟาดแล้วเอามาด่าทอแบบนี้นะครับ
แต่เรื่องนี้ต้องฟังความทั้งสองด้านฮะ
ต้องพูดพูดดีๆสิ ไปกับมึงยกหัวไม่ได้ แล้วนี่เป็นยกพวกนี่ผมอยู่คนเดียวเอง เอ้า
นั่นทางนู้นเขาบอกกูบอกมึงแล้วอย่ามาจอดตรงนี้นะครับ

เขาก็พยายามอธิบายนะผมไม่ได้ไปจอดแย่งลูกค้าอะไรเนี่ยนะครับ

บริเวณสวนสาธารณะหาดในทรตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ
อย่างที่เห็นแล้วฮะผู้ชายคนหนึ่งเสื้อกางเกงน้ำเงินขาสั้นเนี่ยนะฮะ
เข้ามาไล่ไม่ให้ผู้ชายอีกคนเอารถมาจอดไว้ตรงนี้

ที่ผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินจะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกไป
แต่ไม่นานสิ่งที่เขาเอามาด้วยคุณดูสิเห็นไหม
มือด้านขวาเนี่ยนะพระยาวประมาณเป็นเมตรเลยนะครับ
เดินตรงเข้ามาจะประชิดตัวผู้ชายคนที่เป็นเจ้าของรถแกรปสีขาวคันนี้นะครับ
โดยหนุ่มขับรถแกรปที่ถูกข่มขู่คือนายพรมพิทักษ์อายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ย
ก็บอกว่าโชคดีนะที่ตอนนั้นผมเองมีเพื่อนอีกคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วก็พยายามเข้าไปห้ามปรามผู้ชายคนนี้
คือทางผมมากันสามคนยังโชคดีที่มากลุ่มใหญ่นะ
ไม่งั้นนะเจอผู้ชายคนนั้นฟันแน่นะครับ
และสุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็ถอยหนีออกไปเองโดยไม่เกิดเหตุร้ายขึ้นนะครับ

แล้วเขาไม่ได้ไปแย่งจุดจอดรับผู้โดยสารอะไรเลย
ก็เลยไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ทีนี้ถามว่าตำรวจต้องเชิญทั้งสองฝ่ายมาไหม
สองฝ่ายสิฮะเอาฝ่ายที่ถือมีดพระก่อน
ตำรวจสพสาคูเชิญตัวนายสันติอายุห้าสิบสองปี
เป็นชายที่ถือมีดพระในคลิปมาสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็ชี้แจงอธิบายแบบนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุผมลงไปจับปลาบริเวณหาดในทอนใกล้กับจุดเกิดเหตุ
และพบรถคันสีขาวของนายพรมพิทักษ์
เป็นคนขับแกรปจอดรถอยู่ทางเดินลงหน้าหาดในทอน
นายสันติเนี่ยก็เลยเข้าไปพูดคุยก่อนแล้วก็บอกกับนายพิทักษ์บอกว่าตรงนี้จอดไม่ได้ให้ไปจอดที่อื่นเพราะแถวนี้มีคิวแท็กซี่ของคนพื้นที่อยู่เขาบอกว่าเขายืนยันเขาไปพูดดีๆก่อน
และหลังจากนั้นพอพูดดีก็ได้อธิบายไม่เข้าใจกัน

เนื่องจากตัวเขาเองก็มาคนเดียวส่วนทางฝั่งนู้นมากันสามคน
แล้วก็ที่นายสันติอ้างว่าต้องไปหยิบมีดพระมา
คือมีดพระไม่ได้เตรียมอาวุธมาใช้ในการข่มขู่หรือเอามาฆ่าใครนะ
แต่ผมใช้มีดพระในการประกอบอาชีพอยู่แล้ว
ฟันต้งมงต้นไม้มะพร้าวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ผมก็ไปหยิบมาเพื่อจะป้องกันตัวเพราะกลัวถูกรุม

แต่ทีนี้ตำรวจก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
ให้แจ้งข้อกล่าวหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วยนะครับ
ก็จบกันนะเพราะว่าต้องฟังความทั้งสองด้าน

แต่ทีนี้ทางพื้นที่ก็คงต้องไปตรวจดูนะ
ว่าไอ้ทางลงชายหาดตรงนี้มันมีเจ้าถิ่น

หรือว่าแกรปเขาจะไปรับได้หรือเปล่านะครับ